ท่านผู้ชมครับมีคดีแทงกันจนเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ
ที่พื้นที่อำเภอนาดีนะครับที่ปราจีนบุรี
แต่ว่าโอ้โหคนก่อเหตุกับผู้ตายก็อายุก็เยอะกันแล้วทั้งนั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับท้องที่ของสพนาดีนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกมีดฟันเสียชีวิตนะฮะ
ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งตำบลสัมพันตาอำเภอนาดี
นี่ครับเลือดเต็มเลยนะฮะ ผู้ที่เสียชีวิตอยู่นะครับ
จมกองเลือดคือนายประเสริฐพุทธสวรรค์อายุห้าสิบแปดปี
สภาพศพถูกของมีคมฟันเข้าที่ลำตัวแล้วก็ศีรษะนะฮะ
บาดแผลทั้งหมดเนี่ยนับรวมกันได้แปดแห่ง
แล้วก็มีมีดขอยาวประมาณหนึ่งฟุตเปื้อนเลือด วางทิ้งไว้หนึ่งเล่ม
คนก่อเหตุนะครับก็คือนายศรีนวลสมประสิทธิ์อายุหกสิบห้าปีนะฮะ
ก็อยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละนะครับ สภาพก็คือเมาสุราอยู่นะฮะ
แล้วก็ไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่าตัวเองใช้มีดฟันนายประเสริฐจนเสียชีวิต
แล้วตำรวจก็มาควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพนาดีนะครับ
นี่ฮะไม่ได้หนีไปไหนนะฮะก่อเหตุแล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าทำไปเพราะเมาสุรา โดยได้ชวนผู้ตายเนี่ยมาดื่มเหล้าขาวด้วยกัน
แล้วเกิดการท้าทายโต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องที่ มาเผาย่าล้ำที่กัน
ชู้สาวเขาบอกไม่มีนะแต่ว่าผู้ตายเนี่ยเป็นสามีเก่าของภรรยาเขา
แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเรื่องหึงหวงอะไร
ความคืบหน้าเรื่องนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดโคกระจงอำเภอนาดีนะครับ
เป็นสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของนายประเสริฐได้เจอกับภรรยาคนปัจจุบันของนายประเสริฐนะ
ภรรยาอายุห้าสิบแปด บอกว่าเธอกับนายประเสริฐก็ อยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้ว ไม่มีลูกด้วยกันนะครับ
ส่วนอดีตภรรยาของนายประเสริฐนะ ก็ เลิกรากันไปก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันอีกนะ
นายประเสริฐเขาก็เลิกแล้วก็เลิกเลยก็เห็นว่าไม่ได้ไปยุ่งอะไรอีก
ก่อนวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้นายประเสริฐ ได้พูดเหมือนเป็นลาง
พูดบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะตายแต่เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
มารู้ข่าวจากผู้ใหญ่บ้านว่านายศรีนวลสมประสิทธิ์อายุหกสิบห้าคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละนะครับมาทำร้ายสามีเธอจนเสียชีวิต
ซึ่งที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุ กับสามีเธอ ก็มักชอบไปหาปลาอยู่ด้วยกันนะฮะ
คนคนที่ ทำลายเนี่ยเขาไปมอบตัวกับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่กำลังจะกำลังประกาศข่าว อืมเขาก็ไปบอกว่า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผมฆ่าคนตาย

ก็เลยพากันมาบ้านบ้านคนเสียน่ะบ้านคนตายเห็นนอนตายอยู่
ถึงเห็นแผลเนี่ยฟันนี่ฟันนี่ตอนเนี้ย
ปวดหลายแผลเต็มตัวไปเลยหนัก
ก็เสียวใจหายเลือด อยากมองเสียว
เขาแบบเขาบอกเขาพูดกับตำรวจเมื่อคืน

สวนเขา แต่ที่

ทะเลาะกันเรื่องจุดไฟ ประมาณนี้ตอนที่แกพูดอะพี่รู้สึกเอะใจไหม ค่ะ อืม ก็ ด่าเอาสิพูดทำไม
ส่วนที่บ้านของนายประเสริฐผู้ตายนะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่เจ็ดตะมนต์สัมพันตาอำเภอนาดีอยู่ห่างจากบ้านของนายศรีนวลคนก่อเหตุแค่สี่สิบเมตรนะฮะ
มีที่ดินขั้นกลางอยู่แค่นั้นเองนะครับ
ไปตรวจสอบที่บ้านของนายประเสริฐผู้ตายนะครับ
ก็ไปเจอกับ ผู้ที่เป็นอดีตภรรยาของนายประเสริฐนะอายุหกสิบแปดนะครับ
ซึ่งบอกว่า ได้เลิกกับนายประเสริฐอดีตสามีไปนานหลายสิบปีแล้ว ที่เลิกก็เพราะว่านายประเสริฐไปมีภรรยาใหม่หลังจากนั้นไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
กันอีกแล้วก็มาคบหาอยู่กินกับนายศรีนวลได้ร่วมยี่สิบปี
แต่ความจริงก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะ
นายศรีนวลสามีใหม่กับนายประเสริฐอดีตสามี
เขายังชอบไปหาปลาด้วยกันก็ดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน

แต่ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
นายประเสริฐผู้ตายอดีตสามีเนี่ยแอบมาหาเธอตอนนั้นเธอกำลังจะเข้านอน
แล้วก็จะมาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยแต่เธอไม่ยอมนะฮะแล้วก็ร้องตะโกนเรียกนายศรีนวล
ที่กำลังออกไปหาปลาเนี่ยให้มาช่วยระหว่างนั้นนายศรีนวลก็วิ่งกลับมาช่วย
แต่นายประเสริฐตอนนั้นเดินหนีออกจากบ้านไปแล้ว จากนั้นผู้ตายก็ยังแอบมาหาเธออยู่เรื่อย
จนทำให้นายศรีนวลเนี่ยคงจะเก็บความแค้นเอาไว้ในใจนะครับ
ก่อนเกิดเหตุยอมรับว่า นายศรีนวลสามีคนปัจจุบันทะเลาะกับนายประเสริฐผู้ตายมาอยู่แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของการเผาย่าล้ำที่กันแล้ว
ก็เลยขุดเรื่องราวต่างที่มีปัญหากันเนี่ยมาคุยกันหมดเลย รวมทั้งเรื่องที่นายประเสริฐผู้ตายชอบแอบมาหาเธอ
เหมือนแบบเลิกแล้วยังแอบมาหาอีกจะมาตีท้ายครัวอะไรอย่างนี้
ความเมาบวกความแค้นนายศรีนวลก็เลยไปคว้ามีดขอที่ยาวประมาณหนึ่งฟุต
มาฟันนายประเสริฐแบบไม่ยั้งจนเขาเสียชีวิตคาที่
เดี๋ยวอยู่มาพูดกันที่ไหนไป
แต่ว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรแล้วนะฮะอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางอดีตภรรยานะครับ
เรื่องคดีความตำรวจสพนาดีคุมตัวนายศรีนวลแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับเรื่องพกพาอาวุธมีดนะฮะ